มาเช็คสถานะหัวใจของคนทางนี้บ้างดีกว่า

ตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊ก เสียงหัวใจ อุ้ยนี่มันเสียงอะไร

ดูซะหน่อยที่ว่าสถานะหัวใจแกเป็นยังไงบ้าง
ก็ยังมีผลงานละครให้ได้ชมกันด้วย
ซึ่งบทบาทที่ได้รับบอกเลยโอ้โห

คุณผู้ชมค่ะคุ้นชินจริงกับบทผู้ชายเจ้าชู้
ซึ่งบทแนวนี้เรียกว่าพี่ป้องนั้น
เกิดมาเพื่อรับเล่นบทนี้
เป็นภาพจำของพี่ป้องไปแล้วคุณผู้ชม
ป้องนะยังยืนยันด้วยนะตัวเองเลย
ตัวเองเนี่ยไม่เคยเจ้าชู้เลย
ตอนพี่ป้องตอบหนูพี่ป้องเสียงสั่นอย่างนี้เลย

พี่จริงจังนะพี่ซีเรียสนะ
แต่ตอนนี้พี่โสดใช้ชีวิตแบบหนุ่มโสดไปแบบชิ
นอกจากนี้ค่ะก็ให้พื้นที่เคลียร์ข่าวลือสักหน่อย
ทำตัวน่าสงสัยเหมือนกันนะ
ตบ ไอ้เบ้ มีคนไปด้วยไม่ได้ไปคนเดียวจริงอะไรอย่างเงี้ยพี่จะเคลียร์ไง

พอรุ่นผมก็มีแบบมีแฟนแต่งงานก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยอะไรอย่างนี้ครับ
ของเงี้ยจริงๆนะทุกคนมีประสบการณ์ตัวเอง
จัดให้หน่อยหาให้หน่อยไม่เคย work เลย
มันต้องหาเองเจอเองถูกไหม ค่ะ นี่ไงพี่ป้องจ๋าเรื่องแบบ

เอาใจช่วยจริงๆ อยากจะ เห็นสาวคนนั้นของพี่ป้องจริงๆเลยนะคะแต่ว่าข่าวที่ลือที่ว่าควงสาวไปเมืองนอกพี่ป้องบอกว่าแหมสมัยนี้มันปิดกันไม่ได้แล้วถ้าไปจริงๆ อะรูปมันว่อนโซเชียลแล้วจริงไหมคุณ อ๋อ ค่ะ อืมค่ะ เออ จริงคุณผู้ชมค่ะเอา จริงๆถ้าพี่ป้องเนี่ยนะจะมีใครสักคนนึงอะเดี๋ยวเขา ก็ประกาศให้เรารู้กันเองแหละ ค่ะ อืม